แต่ว่ามันไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งด้วยนะ มันเป็นสิบรุมหนึ่งโอ้โห
กลุ่มวัยรุ่นสิบคนได้ค่ะรุมทำร้ายชายเสื้อขาวย่านทองหล่อกรุงเทพ
หน่ำทั้งตีทั้งแทงทั้งรุมกระทืบแบบไม่ยั้งเลยจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แฟนของผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะผู้บาดเจ็บในลูกศรเนี่ยนะ
เขาบอกว่าเป็นพฤติกรรมอุกอาจมากเพราะว่ามีคนคอยดูต้นทางให้
แล้วรอจังหวะเข้ามาทำร้ายกันแบบรุมเลยนะคะเนี่ยค่ะเป็นช่วงคลิปนาทีที่กลุ่มวัยรุ่นนับสิบคน
หมวกกันน็อกเต็มใบมีอาวุธครบมือด้วยบุกเข้ามาทำร้ายผู้ชายเสื้อขาว
ซึ่งเป็นคนในที่พักย่านทองหล่อกรุงเทพค่ะ
เขาถูกทั้งตีทั้งแทงรุมกระทืบน่วมไปทั้งตัว
แล้วก็มีผู้ชายเสื้อดำอยู่ในเหตุการณ์อีกคนนึงด้วยแต่ว่าปรากฏว่ากลุ่มวัยรุ่นที่มา
คือไม่หยุดไม่กลัวไม่มีท่าทีเกรงกลัวใดใดนะคะจนเหตุการณ์นี้จบ
ลงได้เพราะว่าแฟนของผู้ชายเสื้อขาวเนี่ยพยายามเข้ามาช่วยค่ะ
แล้วก็พบว่าแฟนตัวเองเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
ต้องนำส่งโรงพยาบาลคลิปนี้เกิดขึ้นหนึ่งทุ่มเองค่ะ
หนึ่งทุ่มของเมื่อวานนี้นะคะ เพจ Facebook เจ๊ม้อย วี พลัส โพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่า
อยากให้ตำรวจติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีหน่อยเพราะว่าเป็นพฤติกรรมอุกอาจ
ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะคะ น้องกุ๊กกริ้งนางสาวสุรจนาอายุสามสิบเอ็ดปี
อันนี้เป็นแฟนของผู้บาดเจ็บเล่าว่าขณะเกิดเหตุแฟนของเธอเนี่ย
ซึ่งเป็นผู้ชายเสื้อขาวในคลิปอายุสามสิบปีกำลังจะไปส่งเธอที่ทำงาน
เขาก็เลยลงมารออยู่ข้างล่างหอพักก่อนปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนมาถึง
ก็โอ้โหไม่พูดพร่ำทำเพลงรุมทำร้ายอย่างป่าเถื่อน
เหมือนกับมีการเตรียมการเอาไว้ก่อนเพราะว่ามีคนดูต้นทางด้วยค่ะ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วยเชื่อว่าน่าจะถูกจ้างมาทำร้าย
เพราะเธอกับแฟนหนุ่มไม่รู้จักกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลย ไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนด้วย
ฉะนั้นเรื่องนี้นะคะเดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจมาตรวจสอบก่อน
เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็ทิ้งหลักฐานเอาไว้เยอะทั้งเชือกทั้งไม้หน้าสาม
แล้วตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิดจุดใกล้เคียง
เพราะอาการของแฟนเธอตอนนี้ยังน่าเป็นห่วง
บาดเจ็บสาหัสเย็บทั้งตัวหลายเข็ม
ทั้งขาสองข้างทั้งแขนศีรษะใบหน้าก็บวม
จากนี้ยังมีความดันต่ำเพราะเสียเลือดเยอะด้วย
ยังเดินไม่ได้ค่ะตอนนี้รอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะคะ

อยากให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดแล้วก็มันเป็นเหมือนแบบว่า
ที่ที่เราอยู่ที่ที่เราอยู่เนี่ยเป็นที่ที่เราปลอดภัยที่สุดแล้ว
และเป็นยาเป็นเวลาที่แบบคุณกล้ามากที่เข้ามาถึงถิ่น
ถึงตรงนี้และทำร้ายอะแล้วก็แบบคือมันรู้สึกมันไม่ปลอดภัย
แล้วก็ไม่อยากให้ประกันตัวอยากให้เขาได้รับโทษจนถึงที่สุดเลยค่ะมัน
มันพยายามฆ่า ใช่พี่คือลุมก็ว่าร้ายแรงแล้วแต่นี่เอาอาวุธ
แล้วคุณวางแผนมาด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ถูกไหมคะ
เพราะว่าถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วย แล้วมาตั้งเยอะขนาดนั้น
แล้วถ้าเราลงมาช้าอีกนิดเดียวแฟนเราเป็นอะไรไปทำยังไงอะ
และนี่คือเป็นที่ที่ของเราคุณมาบุกรุกเราแล้วคุณมาทำเรา
กันไหมเพราะว่ามีการถ่ายคลิปด้วยอะไรด้วยอีกนะคะ
โอ้โหตำรวจต้องตามตัวเลยนะคะ ค่ะ อะมากันที่วนมาเรื่องนี้อีกแล้ว